ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ลำปางนะครับอยู่ดีดีผู้ชายคนหนึ่งต้องมาเสียชีวิต
เพราะว่าถูกลุงแถวบ้านเนี่ยยิง ถูกต้อง นี่เหรอลุงแถวบ้าน
คือไปหาว่าเขาเนี่ยจะมาฆ่า เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงเขาซะก่อนเลย
ต้องฆ่าเขาก่อนเออมันใช่ไหมเนี่ยนี่ฮะแล้วกระสุนเนี่ยไปถูกเด็กอายุสิบสองนะ
ยืนอยู่แถวนั้นเนี่ยเจ็บไปอีกคนนึงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่สพแจ้ห่มที่จังหวัดลำปางนะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
เป็นริมถนนในหมู่บ้านนะฮะที่ตำบลทุ่งพึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายปฏิพลชัยชาติอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวนะฮะกระสุนเข้าลำตัวหลายจุดนะฮะ
แล้วก็มีเด็กหญิงอายุสิบสองปีคนหนึ่งถูกกระสุนลูกหลงบาดเจ็บเข้าไปเหมือนกันนะครับ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าแขนซ้ายนะฮะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่โชคดีไม่โดนจุดสำคัญแต่ว่าคุณปฏิพลนี่เสียชีวิตเลย
ผู้ก่อเหตุคือนายเกษมอัดแอร์อายุหกสิบสามปีนะ
ยืนอยู่แถวนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ พร้อมกับปืนลูกซองยาว
นี่ตำรวจก็คุมตัวขึ้นหลังรถ นี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
สีหน้าแววตาดูไม่สะทกสถานอะไรเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อเหตุค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุนายปฏิพลผู้ตาย
ขับรถกระบะมาจอดที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วยืนคุยกับเพื่อนอยู่กันสามสี่คน
นะฮะซึ่งเพื่อนเนี่ยเขาดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้าน
จอดรถอยู่ถนนหน้าบ้านอยู่อยู่นายเกษมคนก่อเหตุ
เดินออกมาจากบ้านของตัวเองที่อยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตร
เดินตรงมาหานายปฏิพลแล้วใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เขาแบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะ
เขาเสียชีวิตคาที่ กระสุนนี่ยังไปโดนแขนของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่ยืนอยู่กับพ่อแถวใต้ถุนบ้านได้รับบาดเจ็บด้วย
ตอนนั้นคนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่ามีเรื่องโกรธแค้นกับผู้ตายมานาน
บอกถ้าไม่ฆ่าเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาฆ่าเรา
ตันได้อู้ได้จ่ายอย่างไรนะครับ บ่อู้กันเนาะเพราะว่ามันขแม่งกันมาเมื่อแล้ว อ๋อตอนนี้ผมรู้สึกเสียใจครับตรงนี้ยิงไปนี้ บ่เสียใจเลย เสีย เสียใจเลย เต็มใจที่ได้จัดการถ้ามันผมถ้าผมตายถ้าผมมันตายผมก็ต้องตาย นี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาบอกไม่เสียใจเลย
บอกไม่เสียใจเลยนี่ไปยิงเขาตาย
คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับ
บอกว่ารู้จักนะฮะนายเกษมคนก่อเหตุเนี่ยรู้จักกันดี
เพราะว่านายเกษมเคยมารับจ้างช่วยปลูกผักอยู่
แล้วไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนเลยนะ

ตัวของผู้ตายเนี่ยกับภรรยายังเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นายเกษมกินเลย
ก่อนจะไปทำงานในไร่ตอนมารับจ้างปลูกผัก
คนก่อเหตุเนี่ยยังเรียกเธอว่าเจ้อยู่เลยนะ
เวลามีงานอะไรก็เจอกันจะถามเจ๊เจ๊มีงานอะไรให้ทำบ้าง

มาวันนี้บอกถ้าไม่ฆ่าเขาเดี๋ยวเขาจะฆ่าเราก่อน

ทีนี้ประเด็นที่คนก่อเหตุเนี่ย
เคยมีปัญหากับคนข้างบ้าน
แล้วก็ไปคิดว่ามีคนมาเป็นชู้กับเมียเขาเนี่ย
หมายถึงนายเกษมเนี่ยคิดว่ามีคนมาเป็นชู้กับเมียตัวเองเนี่ย
แล้วอาจจะโมโหแล้วผ่านแล้วมาลงที่นายปฏิพลผู้ตายหรือเปล่า
ตอนนี้ภรรยาของผู้ตายบอกว่ามันมันอัดอั้นไปหมด
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกมาไม่ได้จริงนะ
อยู่ดีต้องมาสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไปแบบนี้
มันรุนแรงและเร็วเกินไป
แล้วถ้าเกิดจะไปพานหาเรื่องว่าคนข้างบ้านมาเป็นชู้กับเมียตัวเองเนี่ย

คุณปฏิพลเขาทำไม เขา แค่จอดรถมาคุยกับ เพื่อนบ้านที่เป็นคนข้างบ้าน นะเพื่อนบ้านของนายเกษมคนก่อเหตุนะฮะชื่อ นายอรุณศักดิ์นะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี นี่วันนี้ลุงอรุณศักดิ์แกบอกแกขอยืนยันหน่อย เขาบ่ได้คิด ถึง แต่คน
ไม่มีอะชู้สงชู้สาวอะไรอะ ที่นายเกษมลงมือก่อเหตุเชื่อว่า
พิษของยาเสพติดมากกว่า เพราะว่ารู้จักกับนายเกษมเนี่ย
ตอนที่มาทำงานกันเมื่อสี่ปีก่อน นายเกษมชอบมากล่าวหาว่าตัวของ ลุงอรุณศักดิ์
แกเป็นชู้กับเมียของนายเกษมซึ่งมันไม่เป็นความจริง
แล้วลุงอรุณศักดิ์แกเคยถูกขู่ทำร้ายร่างกายมาหลายรอบด้วย
ถึงขั้นจะเอามีดมาฟันก็มีนะเคยขี่จักรยานยนต์จะพุ่งชนใส่ก็มี
เคยว่าเราเนี่ยมีชู้กับเมียเขาอย่าง
กล่าวหาครับ กล่าวหาครับ แต่ความจริงคือไม่มีครับ
เราไม่ได้มีอะไร แฟนเขา ไม่มีครับ ครับ
วันนี้สพแจ้ห่มนะครับได้คุมตัวในเกษมออกจาก
ห้องคุมตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ นี่ครับ ก่อเหตุเอาไว้ค่ำเมื่อวานนี้นี่เอาผ้า
คลุมหน้าคลุมตา ปิดบังใบหน้ามา นักข่าวก็พยายามสอบถามมูลเหตุต่างๆนายเกษมไม่ตอบอะไรนะครับ
ส่วนในพื้นที่เกิดเหตุญาติของผู้ตายญาติของนายปฏิพล นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสวดถอนวิญญาณของผู้ตาย
ตามวิธีการตามความเชื่อของคนในพื้นที่ ชาวบ้านเองวันนี้ก็มา จำลองจุด ที่นายเกษมมายิงเขาตาย นะฮะ
บอกว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ฮะ ชี้ให้ไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกคนก่อเหตุในเกษมเนี่ยถือปืนลูกซองยามายืนห่างจากผู้ตายแค่สามเมตรมาถึงลั่นไกใส่เลยนะฮะ
คือตะโกนห้ามกันไม่ทันเลยอะ
เราได้คุยกับครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสองปีนะครับที่น้องก็ถูกกระสุนลูกหลงไปจนบาดเจ็บนะฮะ
คุณพ่อของเด็กบอกว่าตอนนั้นก็ยืนอยู่กับลูกสาวอยู่แถวนั้นนั่นแหละนะครับลูกสาวเลยโดนกระสุนปืนลูกหลงเข้าไปด้วย
กระสุนนี่เจาะแขนนะฮะ ลูกก็ยังตกใจกลัวอยู่นะครับ
ด้วยระยะห่างแล้วก็ความหนาของแขนเสื้อก็โชคดีเลยไม่เจ็บหนัก
เชื่อว่าพระที่ลูกสาวคล้องคลออยู่น่าจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยนี่ฮะ
จะอยู่ตรงนี้ไงหมอไปเอ็กซาเรย์มันไม่ลูกลูกมัน ลูกมันไม่อยู่ข้างใน ครับลึกลึกประมาณเซนกว่ามั้ง ตกใจก็ร้องไห้อย่างเดียว แต่ก็มีบาดแผล แล้วน้องเป็นไงบ้างตอนตกใจ
ภรรยาของนายเกษมนะครับชื่อนางคำมูลอายุหกสิบสองปีนะฮะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของสามี
ซึ่งเธอจะไม่ไปประกันตัวนะฮะขอให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็ได้ไปขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
ตำรวจตอนนี้แจ้งข้อหากับนายเกษมนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังต่อสารดำเนินคดีต่อไป